เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดลำปางมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นลักษณะของสามีทำร้ายร่างกายภรรยา
จนสุดท้ายภรรยาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คลุ้มคลั่งคาดว่าเสพยาเสพติดอย่างหนัก
เห็นภรรยาแล้วหลอนคิดว่าภรรยาเป็นตำรวจ
เอาเสียมฟาดแบบกระหน่ำฟาดใส่ภรรยาค่ะ

แต่สุดท้ายภรรยาเสียชีวิตเลยนะคะโอ้โห
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเสพยาเมาข้ามวันข้ามคืนขนาดไหนนะ
ตำรวจสพงไปตรวจสอบนะคะ
ภรรยาถูกสามีทำร้ายร่างกายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่หมู่๒
อำเภองาวจังหวัดลำปาง
นางสาวสิริมาปานเชียงรากอายุสามสิบปีเป็นชาวจังหวัดปฐุมธานี
นอนอยู่หน้าห้องนอนได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะเนี่ยปูดบวมนะคะมีแผลตามตัวตามหน้าเต็มไปหมด

ค่ะ สามีของคนเจ็บชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้นะคะ
เพราะว่าเป็นคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยา
นายนนการทำบุญอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทีนี้ค่ะพอไปตรวจสอบในห้องนอนโอ้โหอุปกรณ์เสพยาบ้าตกอยู่นะคะ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานและอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือเสียมเนี่ยก็ตกอยู่เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่นำตัวนางสาวสิริมาส่งโรงพยาบาลงาวแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
จากการสอบสวนนะคะทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตัวสามีก็คือนั่งเสพยาบ้าอยู่ในห้องนอน
แล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งคงเมาหนักอะ
ภรรยาเดินเข้ามา แล้วตัวสามีก็หลอนนะนะ
คงจะคิดว่าภรรยาเนี่ยเป็นตำรวจ อืม เนี่ยก็เลยก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยานะคะ
คือตัวสามีเนี่ยพอเห็นภรรยาตกใจก่อนนึกว่าเป็นตำรวจนะ
แล้ววิ่งออกไปนอกห้องไปคว้าเสียมหน้าบ้าน เนี่ย เสียมวางอยู่หน้าบ้านไปคว้าเสียมมา
แล้วก็มาทำร้ายคือทุบแบบกระหน่ำตีภรรยาเลยอะค่ะจนบาดแผลเนี่ยเต็มตัวไปหมดนะคะเนี่ย
โอ้โห พอหลังก่อเหตุชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ตำรวจก็คุมตัว
นายนนการคนนี้ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะคะก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ